หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์แล้วนะว่า
ตลอดสัปดาห์นี้ฝนทั้งสัปดาห์

ฉะนั้นไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังในการขับรถ

ที่สำคัญเมื่อคืนนี้ประตูน้ำ
ตลาดประตูน้ำตัดคำว่าประตูไปกลายเป็นตลาดน้ำ

เพราะช่วงบ่ายๆฝนตกลงมาหนักเลยคุณผู้ชมฮะ ครับ

เป็นสวนน้ำไปซะแล้วพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
นี่ตลาดประตูน้ำที่กรุงเทพป่ะเนี่ย เฮ้ย ใช่ เนี่ยพ่อค้าแม่ค้า

โอ้โหบางคนตั้งแผงลอยอยู่กลางซอยก็มีเหมือนกันคุณผู้ชม
ก็นั่งกันกลางน้ำแบบป้าคนนั้นเลย
ฝนเทลงมาได้สองชั่วโมงครับช่วงบ่ายโอ้โห
เอ่อท่วมถนนในซอยจนกลายเป็นตลาดน้ำไป
แต่ยังดีหน่อยคุณผู้ชมไอ้น้ำที่ขังที่เห็นอยู่เนี่ย
แค่หนึ่งชั่วโมงครับน้ำมันค่อยลดลงจนแห้งสนิทเลย

ตกกลางคืนครับฝนตกลงมาต่อเนื่องยิ่งดึกยิ่งตกหนัก
ซึ่งก็เขาจะคอยติดตามการทำงานของอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมครับ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปขี่ฝ่าสายฝนตระเวนไปสำรวจจุดน้ำท่วม
ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเช่นอะไรล่ะ
ย่านประชาสงเคราะห์เขตห้วยขวางครับ
ก็มีน้ำขังผิวถนนนะคุณผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากนี่

แต่จุดที่มีปัญหาคือพื้นที่หลังมหอการค้าครับ
ต่อเนื่องห้วยขวาง ถนน ในซอยในซอยเนี่ยมีน้ำท่วมสูงครับโอ้ตรงนี้ ประจำ
แล้วระดับน้ำสูงปริ่มบาดวิถีแล้วอะ
แถวนี้ใครอยู่แถวนั้นเนี่ยอยู่ตามหอพักตามบ้าน
จะรู้ดีว่าอ่อนไหวต่อน้ำฝนมาก
ในซอยลาดพร้าวเองโดยเฉพาะซอยที่อยู่ในพื้นที่ต่ำก็น้ำท่วมสูงบางจุดเนี่ย
สูงถึงครึ่งแข้งเลยนะครึ่งหน้าแข้งเลย
เอออันนี้ดีมาสำรวจดูแลแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ของตนเอง
แล้วก็พบว่าปัญหาที่ทำให้น้ำไม่ระบายลงท่อ ก็ขยะนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ก็จัดการเก็บขยะออกไปทีนี้แหละ
น้ำก็ระบายได้ดีขึ้นนี่ฮะขยะอุดตันแบบนี้เลย

ตีห้าที่ผ่านมาเรียกแท็กซี่เลย
เรียกแท็กซี่ตระเวนตรวจสอบสถานการณ์
ในพื้นที่ย่านสุขุมวิทย์แล้วก็ซอยปรีดีพนมยง
หลังจากว่าฝนตกหนักเมื่อคืนนี้
อาจารย์ชาติชาติก็ไปเจอน้ำท่วมขังตามซอยย่อยๆหลายจุดเลยคุณผู้ชมฮะ

ห่วงพื้นที่ดอนเมืองรามอินทราลาดกระบังสะพานสูงแล้วก็ประเวศ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกหนักเมื่อคืนนี้
ครับแล้วอาจารย์ก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลไปประชุมกับทีม
วางแผนแก้ปัญหาในวันนี้ต่อไปครับ